คุณผู้ชมครับไปดูความน่ารักของเด็กคนนี้
แม้ตัวเล็กแต่น้ำใจโตเกินตัวครับ
เอามาจากไหนโค้กอะ ขอป้าขวดดิ สองได้ไหมอะ เอาขวดเอาขวด จนวัดใจคน
ใจดีว่ะหลอกเลยเถอะหลอกเล่น ฮะ หิว เอาไม่หิวน้ำกันบ้างเหรอ ไม่หิวน้ำเหรอ

อ่าแล้วลุงด้วยอ่ะ
คุณครับ แล้วลุงด้วยอะ ลุง ลุงเอาเปล่าค่ะว่า

เอาเลยอะขอบคุณครับเอาขวดเดียวนะ
โอ้ยใจดีเหลือเกินลูกเอ้ยนะฮะ
คือเขาแกล้งขอน้ำจากเด็กคนนี้

น้องก็ให้ให้ด้วยความเต็มใจไม่ห่วงเลยฮะ

แล้วยังถามลุงที่ยืนข้างหลังด้วยนะ
ว่ากลัวจะหิวน้ำ
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะชื่นชมน้องครับจิตใจดีจริง
พ่อแม่น่าจะสอนมาดีให้รู้จักการให้ครับ